ใครที่มีพวกใบชำระค่าปรับที่เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิทัลใช่ไหมคะ
ที่เขาส่งมาตามบ้านแล้วยังไม่ได้ไปจ่ายเนี่ยนะคะ
กรุณาไปจ่ายนะคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
ใครค้างชำระค่าปรับใบสั่งจะโดนอายัดทะเบียนรถทันทีย้ำ

กรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยกันเลยนะคะ
เป็นความคืบหน้าการเชื่อมโยงระบบอายัดทะเบียนรถ
สำหรับผู้ขับขี่ที่ค้างชำระค่าปรับจากการทำผิดกฎหมายจราจรค่ะ
เขาบอกว่าระบบทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้ว
และจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นใครที่มีใบสั่งค้างชำระให้รีบไปชำระกันเลยนะคะ
ก็สามารถชำระได้พร้อมค่าภาษีประจำปีในการต่อทะเบียนรถที่กรมขนส่งทางบก
ส่วนใครที่จงใจใช้คำนี้นะ
จงใจหลีกเลี่ยงการชำระค่าปรับและการเสียภาษีแล้วก็
กรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่า
ตอนนี้กำลังพิจารณามาตรการตัดแต้มอยู่
เหนือจากการปรับตามข้อกฎหมายแล้วนะคะ
ซึ่งโทษสูงสุดคือการพักใช้ใบขับขี่
แล้วก็มีการจัดทำเว็บไซต์และแอปพลิเคชันด้วย
จะได้ให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ว่า
ตัวคุณเองเนี่ยมีใบสั่งค้างชำระอยู่หรือเปล่า
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นี่แหละค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องการยกเลิกเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่จากตำรวจ
แล้วให้หันมาแสดงด้วยวิธีการทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แทนเนี่ยนะคะ
ตามกฎหมายจราจรทางบกใหม่
จะบังคับใช้ สิบเก้า ธันวาคมปีนี้ค่ะ
ต่อไปก็ไม่ต้องเอาใบขับขี่ยื่นให้ตำรวจแล้วนะสิบเก้าธันวาคมเป็นต้นไป
ก็ใช้หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ได้
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกย้ำบอกว่า
การแสดงใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายใหม่
ไม่ใช่ภาพถ่ายใบอนุญาตขับขี่ทางโทรศัพท์มือถืออย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะคะ
แต่มันคือการแสดงข้อมูลใบอนุญาตขับขี่ดิจิทัลเสมือนจริง

ก็จะสามารถคลิกเปลี่ยนด้านหน้าด้านหลังได้
ส่วนสำเนาภาพถ่ายใบอนุญาตขับขี่

เพราะฉะนั้นถ้าหากถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ
ผู้ขับขี่ยังต้องแสดงใบอนุญาตสองรูปแบบนี้เท่านั้นนะคะ
ส่วนใบอนุญาตก็คือใบอนุญาตขับขี่ปกติ
แล้วก็ใบอนุญาตผ่านข้อมูลจากแอปที่เขากำหนดเท่านั้น
ไม่ใช่ว่าเอามือถือถ่ายใบขับขี่มาแล้วยื่นให้ตำรวจดู